อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ก็ยังจับต้นชนปลายไม่ถูกว่าเกิดอะไรขึ้น

สำหรับศพของผู้หญิงวัยสี่สิบปีที่ถูกฆ่า
แล้วก็ยัดอยู่ในกระเป๋าเดินทางสีดำ
ลอยมาจากแม่น้ำโขงแล้วก็มาติดอยู่ที่แพร่ของเจ้าหน้าที่นะคะ

คือเมื่อวานนี้เนี่ยคือจริงเขาบอกว่า
กระเป๋าใบนี้มันลอยมาติดแพร่ของบกนรขเขตนครพนมได้สักสองวันแล้ว
ซิมีอะไรพอเปิดมาเท่านั้นแหละค่ะพังงะกันเป็นแถวเลยนะคะ
จากกลิ่นที่มันเหม็นโชยออกมาแล้วเนี่ย
ดูก้อนหินนะคะนี่คือหินภูเขา
ที่เขาเอาไว้ถ่วงกระเป๋าใบนี้อะค่ะ ครับ
เขาบอกว่าขนาดเนี่ยสามสิบคูณสามสิบเซนติเมตรนะคะหินก้อนเบอร์เรอเลยแล้วข้างในนี่ค่ะ
ศพผู้หญิงนอนคุดคู้อยู่นะคะลักษณะคืออายุประมาณสี่สิบปีสูงร้อยหกสิบเซนติเมตร
ผิวขาวสวมเสื้อยืดแขนกุดแบรนด์หนึ่ง
กางเกงยีนขายาวสีน้ำเงินเสื้อชั้นในสีเทา
ถูกคลุมด้วยถุงดำทั้งตัวสภาพใบหน้าเหมือนถูกทุบด้วยของแข็งค่ะ
ครับ ศพถูกยัดอยู่ในกระเป๋าแบบไม่มีการมัดการอะไรเลยนะคะ อืม
จากนี้มีเสื้อแจ็คเก็ตด้วยมีแว่นตาแบรนด์ดังด้วยแล้วก็หมอนพิงหลังค่ะ
คาดว่าคนร้ายก็คงจะฆ่าแล้วก็จับเธอยัดใส่กระเป๋าก่อนที่จะเอาหินถ่วง
เพื่อให้กระเป๋าใบนี้มันจมลงไปนะคะเขาบอกว่าไม่พบเอกสารหลักฐาน
แล้วก็ตำหนิบาดแผลตามร่างกายส่วนอื่นตรวจสอบใบหน้าไม่ได้
เพราะว่านอกจากจะถูกทุบแล้วก็ขึ้นอืดมาแล้ว
ก็เลยไม่สามารถตรวจสอบได้น่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าห้าวันแล้วอะค่ะ
ช่วงบ่ายวันนี้นะคะเขาบอกว่ามีนักธุรกิจผู้มีชื่อเสียงชาวลาว
จากนครหลวงเวียงจันทร์ติดต่อมานะคะ ติดต่อตำรวจส
ธาตุพนมบอกว่าขอตรวจสอบศพหน่อยได้ไหม
ผมสงสัยว่าอาจจะเป็นญาติที่หายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อสัปดาห์ก่อน
ซึ่งการเดินทางจากนครหลวงเวียงจันทร์ประเทศลาวมาที่ท้องที่เกิดเหตุที่นครพนมเนี่ย
ต้องใช้เวลาห้าชั่วโมงยี่สิบแปดนาทีถ้าขับรถมานะคะ
ระยะทางมันสามร้อยสี่สิบเจ็ดกิโลเมตรอะค่ะตอนนี้ศพของผู้หญิงที่ถูกฆาตกรรมเนี่ย
เพื่อยืนยันเอกลักษณ์บุคคลอยู่แผนกนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นนะคะ
แล้วถ้าตรวจสอบเสร็จแล้วก็จะนำมาเก็บเก็บไว้ที่ห้องดับจิตโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนม
ญาตินำเอกสารหลักฐานมายืนยันตัวบุคคลกับผู้เกี่ยวข้องในคดี
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ค่ะ
ด่านตรวจคนเข้าเมืองในอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม
แกะรอยเรื่องนี้จากกระเป๋าเดินทางกันหน่อย
คือได้คุยกับคุณมิตรชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกว่า
ลักษณะไอ้กระเป๋าใบสีดำนั้นที่เจอเนี่ยที่ใช้อำพลางศพเนี่ย
ไม่ค่อยเหมือนกระเป๋าที่ชาวบ้านชอบใช้กัน
ร้านค้าแถวนี้ก็ไม่มีกระเป๋าแบบนี้ขายด้วย
แล้วก็ไม่เคยเห็นสาวชาวลาวใช้
เขาบอกว่ากระเป๋าไม่น่าจะเป็นฝั่งนี้อาจจะเป็นฝั่งเวียดนามหรือเปล่า

ถ้าเป็นสาวชาวลาวที่ฐานะดีหน่อยเนี่ยนะคะ
เขาก็จะเป็นกระเป๋าแบรนดเนมใบเล็ก

ก็เลยคิดว่าไอ้กระเป๋าสีดำที่ดูเป็นกระเป๋าธรรมดาเนี่ย
ไม่น่าจะใช่น่าจะถูกซื้อมาเพื่อจงใจอำพลางศพโดยเฉพาะ

เขาบอกก็ไม่กล้ายืนยันนะว่าเป็นคนไทยหรือคนลาว
เพราะว่ามันก็เป็นไปได้ทั้งหมดนั่นแหละ
แต่คิดว่าคงจะถูกฆ่าจากจังหวัดอื่น
อาจจะเป็นบึงการหรือหนองคายแล้วก็ถูกทิ้งถ่วงน้ำ
มันลอยมาตามกระแสน้ำจนถึงนครพนมค่ะ
ผ่านมาก็มีแต่กระเป๋าใบเล็กที่มีลากล้อนะ
ที่มาจากเครื่องบินพวกกระเป๋าใส่เสื้อผ้าสองสามตัวอะไรประมาณนี้จะมีครับแบบนั้น ถ้าใบใหญ่อย่างนี้
ไม่มีเลยครับ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นไปได้ก็คือคนร้ายอาจจะจงใจ ประมาณนั้นครับผมคิดว่านะครับครับครับ
เพราะว่าใบใหญ่ขนาดนี้เขาไม่ใช้กันหรอกครับส่วนมากไม่ไม่มีครับที่ท่าพนมไม่มีครับใบใหญ่ขนาดนี้ไม่มีครับ ไม่มี ไม่มีไม่มีครับไม่มีฮะ อะไรมีเหตุทะเลาะกันแถวนี้บ้างไหม เผื่อแบบว่าอาทะเลาะไอเสียงทะเลาะนั้นคือแบบนั่นแหละ
คือเกิดเหตุแล้วเขาก็ฆ่ากันอะไรอย่างนี้

ถ้าผมคิดว่านะ ถ้าลักษณะอย่างนี้เนี่ย
มันต้องมาอย่างน้อยต้องระยะทาง
ผมคิดว่าจะต้องจังหวัดบึงกาฬเลย

ขนาดว่ามีหินถ่วงอย่างนี้นะ

มาไกลแน่ครับเพราะว่าน้ำมันหลากช่วงนี้น้ำมันไหลแรง

สาเหตุของการก่อเหตุฆาตกรรมครั้งนี้จะเป็นอะไรได้บ้าง ครับ
บอกว่าถ้าดูตามเหตุการณ์ของคนที่ถูกฆ่ายัดกระเป๋าถ่วงน้ำแบบนี้เนี่ย
น่าจะมีประเด็นไม่ชู้สาวก็ยาเสพติดหรือเปล่า
เพราะลักษณะเหมือนการฆ่าปิดปากหรือไม่ก็หักหลังกัน
และมีการเจตนาทุบใบหน้าให้จำหน้าไม่ได้ด้วย
ทีนี้ปรากฏว่ามันมีซากวัวค่ะพี่อุ๋ย
มีซากวัวตายอืดอยู่กลางแม่น้ำโขงน่ะรีบน่ะเห็นไหมคะ อ่า
ทีมข่าวก็สังเกตดูว่าเออมันไหลตามกระแสน้ำผ่านหน้าด่านตรวจคนเข้าเมืองด้วยความเร็ว
แล้วก็ไปติดที่แพร่จอดเรือของนรขเขตนครพนมจุดเดียวกันกับกระเป๋าเลย
ก็เลยคิดว่าถ้ากระเป๋าลอยมาจากจังหวัดอื่นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้
ก็คงจะเหมือนศพวัวตัวเนี้ยเพราะว่ากระแสน้ำช่วงนี้มันไหลแรงจริงนะคะ
เราไปคุยกับหมอหมูค่ะคุณหมอวีรศักดิ์จรัสชัยศรีอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชนิติเวชศาสตร์
มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธบอกว่าถ้าปกติแล้วเนี่ย หลังเสียชีวิตร่างกายจะเริ่มแข็งตัวประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ครับ
ซึ่งกรณีที่เกิดขึ้นคิดว่าคนร้ายเนี่ยคงดำเนินการยัดศพใส่กระเป๋าโดยไม่มีการหั่นหลังเสียชีวิตไม่เกิน หกถึงแปด ชั่วโมง
เพราะถ้าเกินกว่านี้เนี่ยกล้ามเนื้อทุกส่วนมันจะแข็งตัวมันก็จะไม่สามารถจัดท่าจัดระเบียบให้ศพเข้าไปอยู่ในกระเป๋าได้ค่ะ
สำหรับในกรณีดังกล่าวนี้ที่ไม่ได้มีการฆ่าอำพรางด้วยการหั่นศพแยกชิ้นส่วน หรือมัดมือมัดเท้าศพแต่อย่างใดนั้น
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าผู้เสียชีวิตเป็นหญิงสาวที่รูปร่างไม่สูงใหญ่และไม่อ้วน ซึ่งสามารถยัดเข้าไปในกระเป๋าเดินทางได้พอดี
จึงไม่จำเป็นต้องทำการหั่นศพเพื่อแยกชิ้นส่วนนะครับ ที่สำคัญตัวกระเป๋าเดินทางที่ใช้ก็มีการใช้ซิปที่แน่นหนา
จึงทำให้คนร้ายไม่จำเป็นต้องมัดแขนมัดขาผู้ตายไว้เพื่อกันการคลายตัวออกจากกระเป๋า
จึงเชื่อว่าในกรณีดังกล่าวนี้ไม่มีนัยยะหรือมีเทคนิคอะไรเป็นพิเศษในการดำเนินการนะครับ
สำหรับการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลนะคะเขาบอกว่าทำได้ด้วยการพิมพ์ลายนิ้วมือ
ถึงแม้ว่าร่างเนี่ยจะเปื่อยหรือว่าพองน้ำแล้วก็ยังพิมพ์ได้ หรืออาจจะตรวจจากฟันก็ได้นะคะ แล้วก็การตรวจ ดี เอ็น เอ ด้วย
แต่ว่าเหล่านี้เนี่ยจะต้องเป็นการตรวจเปรียบเทียบในลักษณะพ่อแม่ลูกนะคะ
ก็ต้องประกาศหาเครือญาติที่สงสัยว่าหญิงสาวที่ถูกฆาตกรรมจะเป็นญาติเพื่อตรวจหาความสัมพันธ์ต่อไปค่ะ
หรือไม่ก็ต้องรอให้ญาติทางฝั่งสปปลาวที่ติดต่อมาเข้ามาถึงนะ
ถ้าตรวจมาแล้วตรงกันก็จะชัดว่าไม่ใช่คนไทย